ชัดเจนชัดเจน เดินขวาอีกนิดอะ เยอะไหมเยอะไหม ออกไหม เฮ้ยลงข้างล่างด้วย ออกตูดแล้วออกตูดแล้ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไวซะด้วย โอ้มันกัดอะอันนี้งูอะไรพี่
ตอนบอกออกตูดแล้วเนี่ยนึกถึงไม่กี่อย่างเองนะ

ลงเป็นงูหรือเป็นของคนออกตูดไปนู่นแล้ว

ออกไปทางท้ายรถแล้ว

ออกตูดไปได้โน่นไปท้ายแล้ว
นี่คือที่ตลาดเย็นเทศบาลเมืองชัยนาธค่ะ

จะกลับบ้านเนี่ยมีงูเขียวมันโผล่มาทักทาย
ผมต่อให้เป็นผู้ชายก็หัวใจจะวายเหมือนกัน
จอดรถวิ่งหนีเลยเรียกแม่ค้าให้มาช่วยหน่อยนะคะ
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกแหมเรียกถูกคนนะเรียกแม่ค้า
แม่ค้าก็มาแล้วก็แบบเอายังไงดีอะต้องบอกกู้ภัยแล้วแหละ
โชคดีนะที่ผมไม่ได้เป็นอะไร
และอีกอย่างหนึ่งนะวันนี้วันนี้เนี่ยเป็นทั้งวันเงินเดือนออก
ตุลาใช่ไหมเงินเดือนก็เหมือนผีเข้าบัญชีแล้วก็หายไป
และยังเป็นวันเกิดผมด้วย อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นลางดีแหละ
น่าจะมาให้โชคในวันเกิดผมปีนี้

เลขทะเบียนรถอะไรขอดูเลขมองเห็นไหม
อะไรเก้าเก้าป่ะ สามแล้วก็เก้าเก้าค่ะ
ก็อายุล่ะอายุเท่าไหร่คะอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบ
อ่าขอให้โชคดีนะคะเห็งปังนะคะ